มาดูเรื่องของปัญหาการนำช้างป่ามาสวมตั๋วรูปภัณฑ์บ้างนะคะ
ซึ่งทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
จะเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดก็เตรียมเสนอร่างพระราชบัญญัติช้าง
เพื่อให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบภายในสิ้นปี
เพื่อจะอุดช่องโหวตที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณสรอัตรวิรังสีอรุณค่ะ
ปัญหาการนำช้างป่ามาสวมตั๋วรูปพรรณตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งเกิดจากช่องโหว่ของกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่รัดกุม
โดยเฉพาะพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะที่กำหนดให้ช้างต้องมีอายุ แปด ปี
ถึงจะสามารถจดทะเบียนทำตัวรูปภัณฑ์ได้
ซึ่งประเด็นนี้ถือว่าเป็นช่องว่างขนาดใหญ่
ที่ทำให้ขบวนการล่าช้างป่านำลูกช้างป่ามาเลี้ยง
และเมื่อมีลูกช้างที่มีทะเบียนเกิดเสียชีวิต
สามารถนำช้างป่ามาสวมทะเบียนได้ทันที
ทำให้ล่าสุดคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญ

เพื่อป้องกันการนำช้างป่ามาสวมสิทธิ์เป็นช้างบ้าน

มีประมาณ สี่พัน เชือกในปางช้างกว่า สองร้อย แห่ง
เราจะไม่ห่วงเลยจะเป็นจะเป็นใครเราเจาะ จับมาเจาะเลือดตรวจปุ๊บเนี่ย

ต่อไปนี้เราจะมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น
ในการที่จะ บังคับใช้กฎหมาย
ไม่ใช่มาต้องมารออายัดแล้วก็รอพิสูจน์หลักฐานกัน นะครับ

จะต้องร่างกฎหมายพระราชบัญญัติช้างขึ้นมาใหม่

ซึ่งขณะนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โดยสาระสำคัญของพรบฉบับนี้
จะมีการควบคุมตั้งแต่ช้างเกิดจนถึงเสียชีวิต
ควบคุมการนำเข้าส่งออกและการใช้ประโยชน์จากช้าง
โดยเมื่อช้างเกิดจะต้องไปจดทะเบียนเพื่อออกตัวรูปภัณฑ์ทันที
และเมื่อช้างตายหรือมีการซื้อขายช้าง
จะต้องไปแจ้งกับหน่วยงานที่มีอำนาจในกฎหมายฉบับนี้ทุกครั้ง
ขณะที่ปางช้างทุกแห่งทั่วประเทศ
จะต้องไปจดทะเบียนการจัดตั้งปางช้าง
ไม่ว่าจะจัดตั้งใหม่หรือปางช้างที่มีอยู่เดิมแล้วด้วย
โดยสิ้นปีนี้จะนำเสนอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิจารณา
ก่อนที่จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เพื่อพิจารณาเห็นชอบอีกครั้ง
คือที่ผ่านมาไม่ได้ไม่ได้มีการขออนุญาต
นะครับคือเขากรมปศุสัตว์ก็จะเข้าไปดูเรื่องของ เรื่องของความสะอาดความ
เรื่องของโรคระบาดเท่านั้นเองนะครับที่จะไปคอยคอยควบคุมปางช้าง

เราก็พยายามจะเอาเอาเรื่องของปางช้างต่างๆเข้าอยู่ภายใต้พรบช้างใหม่นี้ด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยการจะกำหนดตั้งปางช้าง
เนี่ยก็จะต้องเข้าหลักเกณฑ์ทางที่กฎหมายกำหนดด้วย
นะครับ ก็จะควบคุมในส่วนที่ด้วย
แต่อีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นและยังคงน่าเป็นห่วงมากที่สุด
คือการนำช้างป่าจากประเทศไทยส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
หรือการนำช้างจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังไทย
ซึ่งจากข้อมูลเชิงลึกของเจ้าหน้าที่การข่าวพบว่า
ปัจจุบันยังมีชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนไทยพม่า

ตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีไปจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ยังคงล่าช้างส่งขายอย่างต่อเนื่อง
ขบวนการล่าช้างป่าเพื่อสวมสิทธิ์อาจมีการปรับเปลี่ยนวิธี
โดยการล่าช้างส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มมากขึ้นหรือไม่
สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน